ไปต่อที่อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันนะคะคนนี้ค่ะคุณอ้ำอธิชาตินะคะ
วันก่อนค่ะคุณนัทเขาก็ไปออกรายการนะคะแล้วก็ไปแบบให้สัมภาษณ์นะว่า
คุณอภิชาติเนี่ยนะเป็นผู้ชายมาสแมนก็เคยมีกิ๊กเหมือนกัน
คราวนี้ค่ะก็เจอคุณอ้ำนะคะก็เลยอยากถามสักหน่อยนะคะ
ว่าเออจริงยังไงเรื่องเป็นมายังไงค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมงานแฟชั่นโชว์บนหลังม้าค่ะ
ร่วมกับนักกีฬาขี่ม้าโปโลหญิงคนแรกของประเทศไทยนะ
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
โดยรายได้จากการแข่งขันค่ะจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิมะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นเคยมีกิ๊ก
จนทำให้หลายคนนั้นตกออกตกใจค่ะ
เมื่อภรรยาคุณนัทมีเลียนะได้ให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่ง
เจ้าตัวยอมรับเลยค่ะว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความผิดพลาดในอดีต
อนทุกคนมองปัจจุบันมากกว่านะคะ
พร้อมกับเผยว่าปีนี้เนี่ยเจ้าตัวตั้งใจมีทายาทเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วก็ภรรยาด้วยค่ะ

ปีนี้เดี๋ยวขอนะปีนี้คงได้ปีนี้คงมานะ
แต่ก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติคือจริงมันเป็นเรื่องของขั้นตอนธรรมชาตินะครับ

อันนี้รายการผมไม่ได้ดูในฐานะผู้ชายเราเองก็เคยมีการผิดพลาดพลาดพังจากสิ่งที่เราทำบ้างเป็นเรื่องปกติ
เราก็ได้มีการ ขอโทษมีการที่แบบเราจะทำในสิ่งใหม่ให้มันดีขึ้นอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติแต่จริงเรื่องพวกนี้มันก็มันก็ผ่านมานานมากแล้วครับ
นะคะก็อยากให้มองที่ปัจจุบันมากกว่าค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งคู่นะคะก็ชวนกันเป็นสายบุญนะชวนไปทำบงทำบุญค่ะอยู่บ่อยนะคะ
แล้วเรื่องในอดีตมีกิ๊กก็ผ่านไปค่ะมองที่ปัจจุบันดีกว่านะคะ
ทั้งคู่ตอนนี้ก็รักกันมากรอลุ้นมีทายาทแล้วกันนะคะให้ทันปีนี้แล้วกัน จ้า ใช่ ค่ะ